ฝีมือจัดครับอย่างทางด้านยอดภูหลวง ส่วนพละกำลังความรุนแรงครับ ต้องอยู่ที่กิ่งเพชรแล้วครับ อือหือ นี่ครับซ้ายหน้าเอาครับกิ่งเพชรหัวด้วยแข้งขวาโต้

ต้องลงทุนครับต่อยกับ ยอดภูหลวง

หรือว่าแผ่วลงขย่ำทันทีครับ
ครับแข้งซ้ายของยอดบัวหลวงตีตามเข้ามาอีก Red Corner กิ่งเพชรบ้านนักสู้